จากเรื่องนี้ยังอยู่กันที่เรื่องของบนท้องถนนนะคะคุณผู้ชมคะ
แต่อันนี้เป็นเรื่องของความไม่ชินทางของคนขับรถ
ขนย้ายของนะคะเหมือนย้ายบ้านแหละไปอีกที่หนึ่ง
กลายเป็นว่าสภาพนี้ โอ้โฮ
แล้วคุณเขาตกลงไปตรงร่องนี้ปรากฏว่ามีทั้งคนขับ
มี ผู้โดยสารที่นั่งข้างมาแล้วดูสภาพรถมันยับเยินจริงๆครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองน่านพอได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุตรงนี้
เสียหลักลงข้างทางอยู่ที่บริเวณบ้านสารสุขสันต์นะคะที่หมู่หกตำบลบ่ออำเภอเมืองน่านที่จังหวัดน่าน

แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบความที่ว่าถนนตรงนี้มันเป็นทางขึ้นเขาลงเขา
ที่สำคัญเป็นโค้งลาดชันด้วย ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ไม่คุ้นชินเส้นทาง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่แพทย์ที่ไปถึงช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ภายในรถนะคะ
ใช้เวลาอยู่สักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ จนสามารถนำตัวออกมาได้
แล้วเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลน่านรักษาต่อไปค่ะ
ติดอยู่อย่างที่บอกแล้วก็มีคนที่นั่งมาด้วยคือนายมนชัยแสนอินตาอายุสามสิบเอ็ดปี
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสอบถามแล้วก็ทราบแบบนี้ว่า
พวกเขาเนี่ยเอารถคันนี้ไปบรรทุกสิ่งของขนย้ายบ้านมาจากกรุงเทพ
จะเอาไปที่บ้านทรายทองห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสิบกิโลเมตรได้ค่ะ
จริงสิบโลเนี่ยคือจะถึงหมู่บ้านที่จะไปแล้วนะตรงปลายทาง
แต่คนขับบอกเลยว่าไม่ชำนาญแล้วก็ไม่ชินเส้นทางตรงนี้จริงๆ
รถก็เลยเสียหลักแล้วมันแห่โค้งเพราะตรงนั้นเป็นทางโค้งมันขับยาก
เลยลงไปข้างถนนแล้วไปพุ่งชนปากท่อระบายน้ำ
รถก็เลยลงไปตกอยู่ในร่องลำห้วยดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็อาจจะต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
ก็โชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตค่ะ